คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิต
การลดต้นทุนการผลิตตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ
ที่จะทำให้เกษตรกรที่เลี้ยงโคนมเนี่ยสามารถที่จะประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน
ซึ่งนอกจากนั้นนะคะทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มีการทำศูนย์ขึ้นมาเพื่อสาธิตแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้คุณกมลวันการีพัฒน์พาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ
แปลงหญ้าเนเปียขนาด หนึ่งพันสองร้อย ไร่นี้
คือศูนย์สาธิตแปลงปลูกพืชอาหารสัตว์ของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีในโครงการ
เพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตน้ำนมโคครบวงจรระยะที่ หนึ่ง
กับสหกรณ์โคนมไทยมิ้วปลูกร่วมกัน
เพื่อนำผลผลิตที่ได้ไปทำเป็นอาหารเลี้ยงโคนม
โดยสหกรณ์จะเป็นผู้จัดส่งอาหารให้ถึงฟาร์มของเกษตรกรโดยตรง
ตามปกติแต่ละฟาร์มจะต้องมีเครื่องผสมอาหาร
เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจึงต้องหากู้เงินไปซื้อมา
แต่ผู้เลี้ยงโคนมในพื้นที่นี้ใช้เครื่องผสมอาหาร
ที่สหกรณ์จัดหามาให้ใช้ร่วมกัน
จึงช่วยลดต้นทุนการผลิตและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคเกษตรอีกด้วย
ปลายปี ห้าแปด เนี่ยหลังจากที่กระทรวงเกษตรมีนโยบายเรื่องของแปลงใหญ่
แล้วก็เรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มโอกาสในการแข่งขันนะครับ
สหกรณ์นี้ได้เอานโยบายนี้มาใช้นะครับ
แล้วก็เขาเริ่มต้นด้วยกัน เขารวมกันทำนะครับ
หลักการของแปลงใหญ่คือเราต้องการที่จะให้เขารวมกันทำนะครับ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมเพื่อเพิ่มผลผลิต

กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังส่งเสริมให้เกษตรกร
เปลี่ยนมารีดนมแบบท่ออัตโนมัติเพื่อลดแรงงานคนและลดเวลา
อย่างฟาร์มทองภูลเชื้อสูงเนินอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ในห้าสิบฟาร์มที่มีแม่โคกว่าหนึ่งร้อยตัว
และไม่ใช้วิธีรีดนมแบบเดิมทำให้รีดนมได้เพิ่มขึ้น
เป็น สิบห้า กิโลกรัมต่อตัวต่อวัน จากเดิมทำได้เพียง สิบสอง กิโลกรัมต่อตัวต่อวัน
ซึ่งเก็บด้วยความเย็น สามถึงสี่ องศาเซลเซียส
จากนั้นก็จะมีรถขนส่งนมจากสหกรณ์มารับน้ำนมดิบถึงหน้าฟาร์ม
จากเดิมที่เกษตรกรจะต้องไปส่งนมที่สหกรณ์เองทุกวัน
ซึ่งถือเป็นการลดต้นทุนโลจิสติกอีกทาง

คือการจัดฟาร์มโคสาวทดแทนรวมของสหกรณ์
โดยเกษตรกรนะคะจะส่งโคนมที่หย่านมแล้วค่ะ มาเลี้ยงรวมกันที่ฟาร์มของสหกรณ์
เพื่อเป็นการลดต้นทุนการเลี้ยงลูกโคนั่นเองค่ะ
เกษตรกรสามารถซื้อโคสาวคุณภาพดี
และตั้งท้องพร้อมรีดนมกลับไปเลี้ยงที่ฟาร์มของตัวเองได้เลย
โดยไม่ต้องแบกภาระการเลี้ยงลูกโคและโคสาวกว่า สอง ปี
หลังจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการโครงการ
เพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตน้ำนมโคครบวงจรระยะที่สองแล้ว
โดยสหกรณ์โคนมกว่า ยี่สิบ แห่ง สนใจขอเข้าร่วมโครงการ
เพื่อช่วยกันสารต่ออาชีพพระราชทานให้ยั่งยืน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน